เรื่องที่เรานำเสนอคนเอาลูกจราเข้ไปปล่อยอยู่ในบ่อน้ำสาธารณะ
คุณจำได้ไหม ที่น้องแบบตัวเล็กๆอะนะตอนนี้ทางประมงคาดว่า จำได้ครับ
ว่าอาจจะมีมากกว่าร้อยตัวค่ะ

ตัวเลยเหรอคะ อุ้ยตายแล้วคุณเอามาดูกันหน่อยละกัน
ภายในบ่อน้ำสาธารณะเนี่ยนะคะก็ขนาดประมาณสามสิบคูณสามสิบเมตรลึกสิบเมตร
อยู่ในพื้นที่หมู่หกตำบลกบินอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีนะ
ยังคงมีลูกจราเข้เนี่ยโผล่ขึ้นมาบนผิวน้ำเป็นระยะระยะ ซึ่งจนถึงขณะนี้
แต่ถ้ามันโตขึ้นถ้าจับช้าแล้วโตขึ้นเรื่อยทำไง

ทางด้านนางสาวจุรีรัฐสงนุ้ยนะคะเป็นประมงอำเภอก

ลงพื้นที่ไปตรวจสอบนะเมื่อวันที่สี่มกราคมที่ผ่านมานี่แหละ

จราเข้ที่ยังเหลืออยู่เนี่ยมีอาการตื่นเหมือนกันนะตกใจกลัวค่ะ
พอเห็นผู้คนก็จะตื่นตกใจมุดน้ำหนีไปทันที
คือจะไม่เหมือนวันแรกที่ทางเจ้าหน้าที่เนี่ยเขามาจับ

มันรู้แล้วว่าคนมาเนี่ยมันจะต้องถูกจับแน่เลย
วันแรกมันยังไม่คุ้นคนมันยังไม่เข้าใจ
แต่ทีนี้ก็อาจจะเป็นเพราะว่ามันรู้สึกว่ามันไม่ปลอดภัย
หลังจากที่มีการพยายามจะใช้เบ็ดเวียงไป
หรืออะไรที่พยายามจะไปจับลูกอย่างนี้ลูกจราเข้แบบนี้
เบื้องต้นคาดว่าคงจะมีคนนำลูกจราเข้มาปล่อยนะคุณ
ซึ่งต้องบอกอย่างนี้ว่ามันเป็นเรื่องที่ผิดกฎหมายด้วย
เพราะจราเข้เป็นสัตว์สงวนและคุ้มครอง
ถ้าหากใครนำมาปล่อยแล้วก็ไม่ดูแล
คุณมีโทษนะคะจำคุกหกเดือนปรับอีกห้าหมื่นบาทเลยนะ
หรือหากใครมีไว้ในครอบครองก็จะมีโทษจำคุกห้าปี
หรือปรับไม่เกินห้าแสนบาท

แล้วเดี๋ยวหลังจากนี้ทางเจ้าหน้าที่ประมง
เขาจะเร่งเข้ามาจับลูกจราเข้ที่เหลือออกจากพื้นที่

คือมันต้องควรต้องไปอยู่ในบ่อ

ใช่ไหมในฟาร์มจราเข้อะไรต่างแบบนี้

โอ้โหขนลุกเหมือนกันนะ